นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะฤดูฝนปีนี้หนักหน่วงจริงๆค่ะ ฝนเน้นตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ
ทำให้เหนืออีสานสุดสัปดาห์นี้มีสภาพอากาศหนาวปนฝนค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือนะคะ
ยังคงมีฝนเยอะคุณผู้ชมร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

ปรากฏการณ์หนาวปนฝนจะเกิดขึ้นค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น
ตกประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
พื้นที่รุ่มระวังน้ำท่วมฉับพลัน

ส่วนภาคใต้มีฝนตกยาวทั้งสองฝั่ง

พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

ควรวางแผนก่อนออกเดินทาง อุณหภูมิสบายๆค่ะ There remains a persistent rainfall with isolated heavy rain.
ขอบคุณทุกคนตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ